ถ้าเกิดว่าคุณมีลูกลูกหายไปสัปดาห์หนึ่งเนี่ย
จะอยู่สุขไหมอะ เนี่ยพ่อแม่คู่นี้อยู่ไม่สุขแล้วครับเพราะ โอ้โห วันเดียวก็ไม่สบายใจแล้ว
ลูกสาวหายไปตั้งแต่สิบกรกฎาคม
เบาะแสล่าสุดคือน้องเขาเนี่ยหายจากนครศรีธรรมราช
แล้วน้องส่งข้อความมาขอความช่วยเหลือ

แต่พ่อแม่นะไปแจ้งตำรวจไว้แล้ว
ตำรวจช่วยคุณพ่อคุณแม่หน่อย

นี่แหละฮะในหนึ่งอายุสี่สิบสามปีและนางเกดอายุสามสิบห้าปี
เป็นพ่อและแม่ของน้องเอนามสมมุติอายุสิบสี่ปี
น้องเอเนี่ยแกอยู่มสองครับของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง

แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เห็นว่าลูกหายไปตั้งนาน
แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากนักข่าว

น้องเอโดนในจ้างที่ชื่อว่าในหมูอายุสักสามสิบ

เนี่ยที่เราเบลอหน้านั่นคือในหมูที่เป็นนายจ้างนะ
แต่เบาะแสล่าสุดพบว่าน้องเอไปอาศัยอยู่ที่
ย่านอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงครับ

ให้ช่วยติดตามตัวลูกกลับมาให้หน่อย
แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าครับ

เหตุมันเกิดตั้งแต่สิบกรกฎาคมแล้วนักข่าว
วันนั้นลูกผมเนี่ยไม่กลับบ้านตามหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
เข้าใจว่าอ๋อลูกน่าจะไปทำงานอยู่ที่บ้านในหมูแหละ
ก็เลยไปตามหาที่บ้านในหมูก็ไม่เจอตัวครับ

สพเมืองนครศรีธรรมราช

ย้ำอีกทีแจ้งความที่สพเมืองนครศรีธรรมราชครับ
กระทั่งวันพฤหัสสบดีที่แล้ว สิบสี่ กรกฎาคม
มีข้อความแชทมาจากลูกสาว
ลูกสาวส่งข้อความมาขอความช่วยเหลือ บอกว่า ค่ะ
ให้ช่วยพาลูกกลับบ้านหน่อยลูกกลัวมากเลย
แล้วหมูซึ่งเป็นนายจ้างเนี่ยเป็นคนโมโหร้าย
แล้วลูกก็ปักหมุดแผนที่มาให้ด้วยนะ แต่พอเอาไปให้ตำรวจดู ครับ
พ่อแม่บอกไว้แบบนี้คุณผู้ชมพ่อแม่บอกว่าตำรวจก็ไม่ทำอะไร
ก็เลยมาร้องกับสื่อดีกว่า คุณพ่อคุณแม่บอกตอนนี้ห่วงลูกสาวมากเลย
เพราะดูแล้วมันไม่ใช่แค่การลักพาตัวไปแล้วล่ะเพราะว่าก่อนหน้า
ครับคุณผู้ชมฮะ ลูกสาวของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเคยโดนในหมู ล่วงละเมิดทางเพศด้วยนะ
ในหมูหลอกให้ลูกสาวคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานที่บ้านเพื่อหารายได้เสริมเป็นทุนการศึกษา
แต่สุดท้าย หมูที่เป็นนายจ้างเนี่ยพาลูกเขาไปเข้ารีสอร์ทครับ แล้วเรื่องนี้ในหมูเคยมาพูดคุยแล้วว่าเดี๋ยวจะมาสู่ขอให้เป็นเรื่องเป็นราว นั่น
แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้เกิดขึ้นอะไรครับ แล้วหมูก็เลยพาลูกสาวคุณพ่อคุณแม่นะหนีไปเลย